ผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปแล้วไปเจอ
มีผู้ชายคนหนึ่งปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้า

คนปั่นจักรยานก็ถามว่าจะบีบแตรทำไม

คนขับรถเนี่ยเอาปืนลงไปขู่

แต่หารู้ไหมว่าคนนั้นเป็นตำรวจครับ
ความ
แจ้ง แจ้งแจ้งตำรวจเลย ผมไม่โดน ปล่อยพี่เอาปืนมาทำไม ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ ไม่เกี่ยวครับ จะเอาปืน จะเอาปืนออก
ผมยังไม่ได้ยิง ผมยังไม่ได้ยิง ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวผมมาจับผมทำไม ไม่เกี่ยว นี่
คนปั่นจักรยานคือเขาปั่นแบบออกกำลังกาย

เขาเจอผู้ชายเสื้อลายดำขาวอะ

ประมาณว่าปั่นช้าขวางทางเขา

รู้ไหมคนที่ปั่นจักรยานเป็นตำรวจนะครับนี่ฮะ
กะว่าจะกลางซะหน่อยแต่ว่าไปเจอต่อเข้านะครับ
ก็เลยกลายเป็นคลิปมีชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้แบบนี้

สุดท้ายตำรวจในชุดของนักปั่นก็แย่งปืนออกมาจากมือของผู้ชาย

ถนนมุกดาหารดอนตานนะฮะแถวในตำบลศรีบุญเรือง

เห็นไหมในมือของตำรวจที่อยู่ในชุดนักปั่น
ปืนจากผู้ชายคนนั้นมาได้เก็บแล้วอ่านะฮะคนขับกระบะก็ยังไม่รู้ตัว
ว่าที่ทะเลาะอยู่นะตำรวจนั้นน่ะยังจะเอาปืนไปขู่เขา
อีกฝ่ายก็อยากแจ้งความใช่ไหมแจ้งเลยแจ้งเลยสุดท้าย
ตำรวจในเครื่องแบบมาระงับเหตุ
แล้วก็พาคนขับกระบะหัวร้อนทราบชื่อภายหลังคือนายอนันตชัย
เคลียร์ที่โรงพักโดนแจ้งข้อกล่าวหาไปนะครับ
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสา
ธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ยึดของกลางเอาไว้
ส่วนเรื่องของทะเลาวิวาสทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันได้
ก็เลยไม่ติดใจไม่ได้มีการดำเนินคดีในข้อหาเรื่องของทะเลาะวิวาส
แต่ว่าอุทาหรณ์เนอะขับรถกันก็ใจเย็น
ช่วงนี้คนหัวร้อนเยอะนะ อืม เออ
แบ่งทางกันหน่อยเพราะมันก็มีทั้งจักรยานจักรยานยนต์